เป็นเรื่องที่ทำให้สังคมสะเทือนพอสมควร
กับเรื่องของการตรวจสอบในหน่วยงานของทางราชการ
กับเรื่องของการจ่ายเงินทั้งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
หรือว่าบำนานพิเศษทางราชการที่จ่ายให้กับครอบครัวของทหารที่เสียชีวิต
กับเรื่องราวของยายบวนที่อยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
ยายบวนเป็นผู้สูงอายุที่ได้ทั้งเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุ
แล้วลูกชายเขาที่เป็นทหารที่เสียชีวิตจากเหตุคลังแสงระเบิดเนี่ย
เขาได้บำนานพิเศษจากกรณีของลูกชายด้วย
แต่จ่ายเงินมาแล้วสิบกว่าปี
แต่หน่วยงานเพิ่งไปตรวจสอบเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาว่า
มีการจ่ายเงินยายบวนซ้ำซ้อน
เรียกเก็บเงินยายบวนพร้อมดอกเบี้ยกลับมาเป็นเงินกว่า แปดหมื่นสี่พัน บาท
คำถามคือทำไมเพิ่งแจ้งมามันเป็นสิบปีแล้ว

แล้วทำไมหน่วยงานทั้งสองหน่วยงานไม่ตรวจสอบให้มันถี่ถ้วนก่อน

ยายมวยบอกว่าฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายคืนเขา

นักข่าวลงไปที่บ้านของยายบวนนะฮะ

ยายบวนโลสุวรรณอายุแปดสิบเก้าปีแล้ว

ลูกฉันตายจากเหตุคลังแสงระเบิดตั้งแต่ปีสี่สี่
ชื่อจ่าสิบเอกจักราวุฒิโลสุวรรณ
เป็นทหารสังกัดมธบยี่สิบเอ็ดจังหวัดนครราชศรีมา
เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยทำให้คุณชายอ่าทำให้คุณยายเนี่ย
ได้เงินบำนานพิเศษเดือนละห้าพันบาท
จากการเสียชีวิตของลูกชายนะ

ต่อมาเดือนพฤษภาคมปีหกสอง
รัฐบาลได้เพิ่มวงเงินบำนานกรณีพิเศษ

เวลาไปเบิกลูกหลานเป็นคนไปเบิก
แต่แต่คุณยายเนี่ยพออายุถึงเกณฑ์
คุณยายก็ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วย

ก็ได้บำนานพิเศษด้วย ห้าพัน บาทนะฮะ
รวมทั้งยังมีการช่วยเหลือเป็นทุนการศึกษา
ให้ลูกสองคนจนจบปริญญาตรีด้วย
แต่กฎหมายมันระบุเอาไว้ว่า
ถ้าคุณได้แล้วคุณต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ไม่สามารถได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาลในสองทางได้

ก็คือจากลูกชายที่เสียชีวิตเนี่ยห้าพันบาทอันนี้จะไม่ได้
ถ้าเกิดว่ารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใช่ไหม
ดังนั้นคือเป็นการจ่ายเงินซ้ำซ้อนกัน
คุณยายต้องถูกเรียกเก็บเงินในส่วนของเบี้ยผู้สูงอายุ

เพราะไม่รู้เลยว่าการที่ได้บำนานจากการที่ลูกชายของคุณยายตายเนี่ย
ทำให้คุณยายไม่สามารถรับเงินเบี้ยของผู้สูงอายุได้
อย่าว่าแต่คุณยายเลยดิฉันว่าคนไทยข้อนประเทศก็ไม่รู้เหมือนกัน

ถ้าไม่มีข่าวนี้คนจะรู้ไหมว่าไม่ได้แบบนี้
ทีนี้เนี่ยสุดท้ายต้องถูกเรียกเงินคืนย้อนหลัง
เป็นเงินพร้อมดอกเบี้ย แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท
นักข่าวก็ไปถามทางด้านผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมอบตเจริญสุขจังหวัดบุรีรัมย์
ก็คือคุณทะสาชินรำนะฮะ
เพราะว่าอบตเป็นการเรียกเก็บคืนของเงินในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไป
บอกว่าตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยแล้วเนี่ย
คุณยายบวนจะได้รับสิทธิ์เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น
ไม่สามารถรับสิทธิ์ซ้ำซ้อนได้

จะไม่สามารถรับเบี้ยผู้สูงอายุได้
คำถามคือทำไมไม่บอกคุณยายตั้งแต่ต้น

สาเหตุที่เพิ่งตรวจว่ามีการจ่ายเงินซ้ำซ้อนกันเพราะอะไร

กรมบัญชีกลางได้มีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม
ระหว่างกรมบัญชีกลางกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น

คุณผู้ชมเราจะโทษใครได้ทีนี้
แต่อบตยืนยันคุณผู้ชมฟังให้ดีใครที่อยู่ในเคสแบบนี้รีบไปตรวจสอบซะ
ยืนยันว่ายังไงแล้วคุณยายบวนต้องจ่ายเงินก้อนนั้นคืน
เพราะเป็นเงินของหลวง แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท
คือไอ้เหตุผลนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้แหละ

นั่นนี่ฮะนะซึ่งอบตเจริญสุขพร้อมด้วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
ซึ่งเป็นต้นสังกัดของลูกชายของคุณยายเนี่ย
ลงพื้นที่ไปหาคุณยายและอธิบายให้คุณยายพร้อมกับชาวบ้านได้ฟังครอบครัวได้ฟัง
แล้วก็หาแนวทางการแก้ไขร่วมกันช่วยเหลือร่วมกัน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เสนอแบบนี้
คุณยายยังไงแล้วคุณยายต้องจ่ายคืนแต่ให้เป็นการผ่อนชำระตามระเบียบที่กำหนดไว้ก็แล้วกัน
ให้คุณยายผ่อนคืนให้หมดภายในหนึ่งปีแล้วจะไม่คิดดอกเบี้ย
แต่ถ้าเกินหนึ่งปีคุณยายต้องจ่ายดอกเบี้ยนะฮะร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
โดยเจ้าหน้าที่แนะนำให้คุณยายนำเงินบำนานพิเศษดังกล่าวเนี่ยที่ได้เดือนละ ห้าพัน เนี่ย

แล้วคุณดูนะผ่อนเฉลี่ยเดือนละ เจ็ดพัน กับสามสิบ บาทแต่คุณยายได้รับ ห้าพัน บาท
คุณเกินกว่าเงินที่คุณยายจะได้รับอีก
ถ้าต้องจ่ายคือจ่ายเจ็ดพันสามสิบบาท
คุณยายจะเหลือเพียงสามร้อยบาทต่อสามพันบาทต่อเดือน

เพราะว่าเขาแนะนำว่าให้เอาเบี้ยอันนั้นไปจ่ายคืนให้กับอบตนะครับ
ทีนี้ทำยังไงต้องจ่ายแต่อันนี้คือไม่มีดอกเบี้ยแล้วนะคุณผู้ชม
ต้องจ่ายสิบสองเดือนเดือนละเจ็ดพันสามสิบบาท
คุณยายจะเหลือใช้อย่างที่บอกไปว่าเนี่ยสองสามพันบาท
ซึ่งหลังจากที่มีการชี้แจงแบบนี้คุณยายกับลูกสาว
สุดท้ายต้องคือต้องทำใจให้เข้าใจว่าสุดท้ายต้องจ่ายคืนให้เขา
แต่ฐานะที่บ้านก็ยากจน

เงินก้อนที่จ่ายคืนเข้าไปแล้วจะเอาอะไรกิน

แทนที่จะจ่ายคืนสิบสองเดือนหรือว่าหนึ่งปีเนี่ยแล้วต้องจ่าย เจ็ดพัน กับสามสิบบาทต่อเดือนเนี่ย
ยืดระยะเวลาเป็นสองปีหรือว่ายี่สิบสี่เดือนได้ไหม
เพราะว่าไอ้เงินที่จะต้องจ่ายต่อเดือนมันจะได้ลดลงจะได้ใช่จะได้เหลือเงินก้อน

ถ้าเกิดว่ายืดเป็นยี่สิบสี่เดือนคุณยายจะจ่าย สามพันสามร้อย ประมาณ สามพันสาม

ทนายอาสามีไหมทนายที่ทำคดีนู้นคดีนี้ได้เนี่ย
ผมว่าทำคดีนี้ให้เป็นตัวอย่างมันจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชน

ผมว่าคุณยายไม่รู้คือถามว่าผิดระเบียบไหม
แต่มันผิดจากความไม่ได้ตั้งใจของเขา
มันเป็นการโอนเงินผิดเข้ามาแล้วเอาไปใช้ถามผิดระเบียบไหม
ผิดผิดระเบียบแต่คุณยายไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ได้เป็นตัวการที่เกิดการกระทำความผิด
มันผิดจากความที่คุณไม่ตรวจสอบตั้งแต่ต้นทาง
ระบบที่มันเพิ่งจะถูกตรวจสอบย้อนหลังไปแบบนี้
ดีนะคะพี่เบิร์ตพูดประเด็นนี้มาทนายอาสานะคะ

ลองพิจารณาดูหน่อยนะฮะ
อันนี้มันน่าจะเป็นคำที่เขาพูดว่า
ต้องยกผลประโยชน์ให้จำเลยหรือเปล่า

แต่ถ้าบอกว่าอ้าวแล้วเดี๋ยวไปเจอกลุ่มอื่นอีกล่ะ

จริงอยากจะฟังจากปากอธิบดีกรมบัญชีกลางด้วยนะ
ว่าท่านมีแนวทางช่วยเหลือคุณยายอย่างไรด้วยนะ